ต่อกันที่ดาวอีกหนึ่งดวงที่ดับไปนะคะอย่างคุณแววจกมกค่ะ
ที่เป็นน้องสาวของตลกชื่อดังคุณหม่ำจกมกนะคะ

โดยในงานบำเพ็ญกุศลศพนะคะก็มีตลกชื่อดังค่ะ
นำโดยถั่วและเชิญยิ้มนายกสมาคมศิลปินตลกนะคะ
คุณโน๊ตเชิญยิ้มค่ะคุณโหน่งชัชช่าค่ะ
ตลอดจนครูเพลงนะคะแล้วก็เพื่อนในวงการที่ทราบข่าวค่ะ
ก็ได้ทยอยเดินทางไปร่วมรดน้ำศพเป็นจำนวนมากนะคะ
พิธีบำเพ็ญกุศลศพค่ะก็จะมีขึ้นนะคะ
ที่ศาลาสี่วัดคงคาจังหวัดนนทบุรีค่ะ
โดยคุณหม่ำจกมกนะคะเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังค่ะ
ว่าวันเกิดเหตุนั้นเจ้าตัวไม่เห็นน้องสาวออกจากห้องค่ะ
จึงไปเคาะประตูก็ไม่มีเสียงตอบ
พอมดเอ็นดูซึ่งเป็นภรรยาของคุณหม่ำนะคะไปงัดห้องเลย

เจ้าตัวก็วิ่งขึ้นไปดูก็พบว่าน้องสาวเสียชีวิตแล้วค่ะ
โดยคุณหมอนะคะได้แจ้งว่าสาเหตุเกิดจากเส้นเลือดในสมองแตกค่ะ มันเหมือนเป็นลางสังหรณ์ที่ผมปกติผมจะลงมาทำกับข้าวทุกวัน
ลงมาผมไม่เห็นมันบ่ายโมง ผมก็เอ๊ะทำไมมันนอนขนาดนี้ปกติมันจะมากวาดบ้านกวาดอะไรมาอยู่กับผมสองปีเนี่ย คือ เลยผิดสังเกต พอเมียผมเข้าไปดูเมียผมร้องเสียงหลงผมรู้เลยผมว่าชัด ใช่แล้ว เส้นเลือดในสมองแตก อยู่กับผมคงไม่ได้ห่วงอะไรหรอกคงจะคิดจะคิดถึงลูก
ก็ขอให้น้องไม่ต้องห่วงข้างหลัง
ไม่ต้องห่วงหลับให้สบาย
ผมนั่นแหละใช้ชีวิตมา ให้แววไปดี
ดาวดับลับฟ้าที่จากไปค่ะ เราก็ต้องขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของทุกท่านด้วยนะคะ